คุณผู้ชมครับใครที่ชอบทานอะไรแปลก
มาเลยเมนูที่จะให้ดูเนี่ย
บางคนก็บอกว่าแปลกแปลกแต่แซ่บ

ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้เลยครับ
โดยเฉพาะกับเมนูที่บางคนมองว่าแปลก
แต่บางคนมองว่าเมนูเหล่านี้แซ่บอย่าบอกใครทีเดียวเชียว
มีเมนูอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่เมนูแมงแคง
มีขายปีละครั้งเท่านั้น

เกษตรกรชาวสวนชาวไร่จะรู้จักกันเป็นอย่างดี
แมงแคงจะมีอยู่ตามธรรมชาติ
ตามต้นขอต้นจิกต้นหัง

แต่ส่วนมากจะพบตามต้นขอแมงแคง
กินน้ำเลี้ยงจากยอดใบอ่อนต้นคอ
จึงพบได้ตามต้นคอเป็นหลัก

พบได้ตามต้นลำไยต้นใบเตย
และจะมีปีละครั้งเท่านั้น
คุณเสรีประยูนยุทธ์พ่อค้าขายผักและตัวแมงแคง
ที่ตลาดสดอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เล่าให้ฟังว่าตัวแมงแคงนั้นขายดีมาก
มีคนสั่งไปกินแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่าสองร้อยมัตต์
ซึ่งหนึ่งมัดเนี่ยครับจะมีสิบกระบอก

เป็นเพียงแค่เด็ดปีกทิ้งและบีบตรงส่วนท้อง
เพื่อให้ฉี่ที่มีกลิ่นฉุนออก

ว่ากันว่าถ้ามีข้าวเหนียวแจ่วปลาแดก
ร่วมด้วยแล้วก็โอ้โห
แซ่บอย่าบอกใครเลยล่ะครับ
ต่อกันที่เมนูกบย่างหงสโรง
ไปกันที่ฟาร์มเลี้ยงกบขนาดใหญ่
ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเจียงใหม่
ของคุณสุจินแสงแก้วนายกเทศมนตรีตำบลป่าเมี่ยง
ที่นี่เนี่ยครับเป็นฟาร์มกบส่งออกรายใหญ่แห่งหนึ่งของเชียงใหม่
ในครั้งนี้ทางฟาร์มมีเมนูแสนอร่อย
มาฝากคนที่รักการกินกบ
ให้ได้ลิ้มลองกันกับเมนูกบย่างห่มสโลง
วิธีการทำก็คือจะเลือกกบตัวจ้ำม่ำ
จากบ่อเลี้ยงตามจำนวนที่ต้องการ
จากนั้นนำไปน็อกด้วยน้ำแข็ง
ให้กบช็อกเสียชีวิตก่อนแล้วนำไปชำแหละผ่าท้อง
นำเครื่องสมุนไพรที่มีพริกขาตะไคร้
และสมุนไพรอีกหลากหลายชนิดมาเป็นส่วนผสม
ยัดลงไปในท้องกบจากนั้นทำการใส่สโรง
ด้วยการนำใบเตยมาพันรอบตัวกบ
แล้วนำไปย่างบนเต้าถ่านจนสุก
จากนั้นก็นำใส่จานพร้อมทานแบบร้อน
เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ลิ้มลองกบย่างห่มสโรง
แสนอร่อยที่หอมกลุ่นไปด้วยสมุนไพรแล้วล่ะครับ
และสุดท้ายกับหม่ำอึงเมนูแปลกแซ่บรายได้งาม
ไปกันที่ตลาดสินเจริญตำบลเตาหายอำเภอเพล

นอกจากพืชผักที่ชาวบ้านนำมาขายแล้ว
หนึ่งในจำนวนสินค้าที่ชาวบ้านนำมาขาย
และมีเพียงฤดูฝนเท่านั้นก็คือ
ม่ำอึงคุณดวงปีมั่งมูล
เล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยครับเขาจะทำหม่ำเนื้อขาย
แต่พอถึงฤดูฝนชาวบ้านจะพากันออกไปจับอึ่งมาขาย
มีทั้งอึ่งย่างอึงเผ่าซึ่งสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ทั้งปิ้งย่างต้ม
กินกันในครอบครัวและเมื่ออึงมีมากจนกินไม่ทันเนี่ยครับ
จึงมีการทำหม่ำอึงขึ้นเพื่อที่จะได้เก็บไว้กินนานได้
ถือเป็นการถนอมอาหารอีกด้วยนะ
สำหรับหม่ำอึงนำไปปิ้งย่างอบทอดกินได้ครับ

ปกติอึ่งเอาไปต้ม
ก็แปลกแล้วอันนี้มาทำเป็นหม่ำตัวดำอ้วน

ไม่เคยกินแต่อยากรู้เหมือนกันรสชาติเป็นยังไง

อาหารอร่อยก็นำมาให้ดูกัน